ฟอร์มดีเสมอกับอีรักษ์แล้วก็เป็นแชมป์กลุ่มนะครับของฟุตบอลโลก
คัดเลือกในโซนเอเชียนะครับมีโอกาสเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายของเอเชีย
ติดตามรายงานได้จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
แฟนฟุตบอลทีมชาติไทยครับทยอยเดินทางมาที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
เพื่อหวังต้อนรับเหล่าบรรดาฮีโร่ทัพนักเตะทีมชาติไทย
ที่สามารถทำผลงานคว้าแชมป์กลุ่มในศึกฟุตบอลโลก

เหล่าบรรดาแฟนฟุตบอลก็เริ่มทยอยมาถึงตั้งแต่ช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาครับ

คาดหวังที่จะได้เห็นฮีโร่ของพวกเขานั้น
อย่างใกล้ชิดและได้ร่วมแสดงความยินดีกับความสำเร็จในครั้งนี้นะครับ
นักฟุตบอลทีมชาติไทยได้ทำผลงานในศึกฟุตบอลโลก

และเป็นแชมป์กลุ่มได้สำเร็จนะครับ
ทุกคนมาพร้อมกับกล้องถ่ายรูปนะครับ
บางคนก็มีป้ายเชียร์มาด้วยครับ
แล้วบางคนก็มีของที่ระลึกเล็กน้อย
เพื่อที่จะมอบให้กับทีมชาติไทย
ที่จะเดินทางมาถึงในอีกไม่นานแล้วนะครับ
ความสำเร็จในครั้งนี้มาครองครับและหากมีความเคลื่อนไหวใดๆนะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะเกาะติดและรายงานความเคลื่อนไหวให้คุณผู้ชมได้รับทราบครับวิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิครับ
คู่แข่งของทีมไทยนั้นเดินทางถึงเมื่อวานแล้วนะครับนั่นก็คือเกาหลีใต้นะครับและความพร้อมของพวกเขานั้นจะเป็นอย่างไรวันนี้จะได้เห็นกันในการฝึกซ้อมครับ
คูจาโชที่มีอาการบาดเจ็บนะครับนี่ก็ตัวบูเดสลีการวมถึงคิมจินยอนที่ติดภารกิจกับสโมสร
แต่ว่าชุดหลักที่ค้าแข้งในยุโรปก็ยังมากันนะครับ อาทิคีซึงยอง อีชุงยอง ปาร์คชูโฮ แล้วก็คิมจินซูครับ
จะมีการแถลงข่าวกันในเวลา สี่โมงเย็นนะครับก่อนที่จะลงฝึกซ้อมที่สนามสุพัชราไสยเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ระหว่างทีมชาติไทยพบกับเกาหลีใต้ที่สนามสุพัชราศัยเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ
เริ่มเข้าสัญญาณถ่ายเท่าสดจะแข่งขันเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาที
พร้อมกับติดตามความเคลื่อนไหวของการแข่งขันได้ในทุกช่วงข่าววันพรุ่งนี้ครับ
อีกหนึ่งกิจกรรมใครที่ไม่มีบัตรนะครับควรจะไปเลยครับ
สำหรับแฟนบอลที่พลาดในการที่จะเข้าชมเกมนี้จากการไม่มีบัตร
นั้นสามารถไปชมบรรยากาศสดได้นะครับ
ทีมชาติไทยนั้นอยู่ในใจเชียร์ที่ไหนก็สนุกครับ
ติดตามได้ทางไทยรัฐทีวีครับ